มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ร่วมกับกรมประมงบันทึกความเข้าใจว่า
ด้วยความร่วมมือทางวิชาการในการพัฒนาวิชาการด้านการเรียนการสอนการวิจัย
และการบริการวิชาการระหว่างหน่วยงาน
โดยมีผู้บริหารทั้งสองฝ่ายร่วมงานจำนวนมาก
รองศาสตราจารย์จิรพันธ์ห้วยแสน อธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เผยว่า

กำหนดระยะเวลาดำเนินการร่วมกัน สี่ ปีจากวันลงนาม
เพื่อพัฒนาวิชาการร่วมกันด้านวิชาการประมง
วิจัยและพัฒนาร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาด้านการประมง
พร้อมทั้งขยายผลโครงการวิจัยด้านการประมงที่มีศักยภาพสู่เกษตรกร
บริการวิชาการด้านการประมงแก่เกษตรกร
สถานประกอบการและผู้ที่สนใจ
และเพื่อพัฒนาบุคลากรของทั้งสองฝ่าย
โดยแบ่งปันทรัพยากรทางด้านการเรียนการสอนการวิจัย
และข้อมูลด้านการประมงซึ่งกันและกัน
รวมทั้งสร้างความเข้มแข็งเพื่อพัฒนาและเพิ่มศักยภาพภาคการประมงของไทยต่อไป และนี่คือ Express